คุณผู้ชมครับพลังงานในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
กลายเป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนะคะ
พลังงานน้ำมันก็ดีเชื้อเพลิงก็ดี
หรือว่าจะเป็นพลังงานจากธรรมชาติแสงอาทิตย์

เหล่านี้ล้วนจำเป็นแล้วก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตทั้งสิ้น
แต่ว่าเราจะทำความรู้จักกับพลังงานที่ยั่งยืนกันในวันนี้
พลังงานที่ยั่งยืนคืออะไรและมีความสำคัญ
และเราควรจะต้องรักษาและให้ความสนใจอย่างไรบ้าง
งานที่กำลังจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นงานที่จะทำให้เราได้รู้จักกับพลังงานที่ยั่งยืน
ให้เราได้รู้จักถึงเทคโนโลยีที่มากขึ้น
และที่สำคัญเป็นงานที่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ
กับโครงการพลังงานและเทคโนโลยีที่ยั่งยืนแห่งเอเชีย สองพัน
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากสองท่านที่จะมาพูดคุย
แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานนี้ให้เราฟังกันนะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านก่อนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรทัชชัยสุมิตรนะคะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือดรธวรัฐสูตบุตร
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
แล้วก็โฆษกระทรวงพลังงานด้วยนะคะ
ก่อนอื่นขอเรียนถามรองศาสตราจารย์ดรทัชชัยก่อนว่า
งานนี้ด้วยความที่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
งานนี้จัดขึ้นได้อย่างไรมีรูปแบบแบบไหน

ครับ งานนี้ก็จัดโดยกระทรวงพลังงานนะครับ
ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงคมนาคม
แล้วก็ให้ทางภาคเอกชนเป็นผู้จัด
การจัดงานนี้ก็จัดเพื่อให้มีทั้งเวทีประชุมวิชาการ
แล้วก็นิทัศกาล ทางด้านเทคโนโลยีครับ ค่ะ
คือภายในงานก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี

ก็เป็นพลังงานที่คาดว่าในอนาคตจะมีการใช้กันมาก
เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
พลังงานยั่งยืนก็คือว่าพลังงานที่เราสามารถใช้ได้

โดยที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบมาก นัก ค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศมากนัก
ถ้าอย่างนั้นแล้วไฮไลท์ของงานนี้มีอะไรบ้างอะคะ โอ้ยมีหลายอย่างครับ ในในภาคขนส่งนี่ก็มี

ก็จะมีรถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจน

มาให้เห็นเลยแล้วก็ไปดูได้
แล้วที่สำคัญก็คือว่าคนที่ออกแบบเนี่ย

แล้วก็มีรถยนต์ไฟฟ้าอีกลายสองรายนะครับ

มีเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งมาจากประเทศจีน นะครับ
แล้วก็มีในเรื่องของไฮโดรเจน

ที่เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอนาคต
ก็คือเป็นแหล่งรวบรวมพลังงานที่เราบอกว่านี่แหละ
คือพลังงานยั่งยืนที่เราต้องใช้ต่อไป
ทีนี้ถามคุณดรธวรัตน์หน่อยเมื่อสักครู่นี้แอบคุยกันแล้ว
ถ้าถามถึงในแง่ของทางภาครัฐนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์พลังงานบ้านเราพัฒนาไปแบบไหนยังไงบ้าง

ครับก็ต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ย ได้ผู้ใหญ่ด้านพลังงานในอดีต
ที่วางรากฐานมาดีต่อเนื่องมาตลอด สามสิบ ปีนะครับ
ทำให้สถานการณ์พลังงานประเทศไทยอยู่ในระดับที่เรียกว่ามั่นคงแข็งแรง
เราไม่มีเหตุการณ์ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ
เราไม่มีเหตุการณ์ที่ต้องเข้าคิวเติมน้ำมันรถยนต์
เหมือนเหมือนในประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นจะถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้นำด้านพลังงาน
และการพัฒนาพลังงานทุกรูปแบบของอาเซียนก็ว่าได้

ว่าสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนในต่อสัดส่วนการใช้พลังงานทั้งหมดของประเทศไทยเอง
ก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งในอาเซียนและเป็นอันดับต้น
มีการพัฒนาพลังงานทดแทนทุกรูปแบบ
ก็จะถือว่าเป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถโชว์เคส
หรือว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาให้ทั่วโลกได้เห็นภาพ
ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันยังมีเรื่องราวอีกมากมาย

ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้นำแต่เรายังอาจจะยังไม่ได้ลองในเรื่องบางเรื่อง
สายจำหน่ายไฟฟ้าทั่วประเทศอย่างเดียว
แปลว่าเราสามารถที่จะติดระบบเซ็นเซอร์
แล้วเราสามารถควบคุมการใช้ไฟฟ้าของเราเอง
นะครับเพราะว่าก้าวต่อไปบริบทต่อไป
ของการพัฒนาพลังงานของโลก
คือทำให้ผู้ใช้ไฟอย่างเรา

แต่เราต้องติดตามนวัตกรรมต่าง

และนวัตกรรมในเชิงเทคโนโลยีที่จะมาพัฒนา
ที่จะได้เห็นความก้าวหน้าของประเทศอื่น
แล้วเราเองก็มีโอกาสโชว์เคสของเราเช่นกัน

ไหนชื่องานเนี่ยมีคำว่าแห่งเอเชียติดด้วย

ระหว่างทางด้านพลังงานก็ดีเทคโนโลยีก็ดี
ระหว่างบ้านเรากับประเทศในแถบเอเชีย

ครับในงานนี้ก็มีคนมาร่วม
จากประเทศในแถบเอเชีย
และจากที่อื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
เราก็มุ่งหวังว่าประเทศไทย

ของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่าเอเชียก็คือว่า
คาดว่าเวทีนี้ก็จะเป็นเวที
ที่เป็นศูนย์กลางของเอเชียได้
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อผู้ที่มาร่วมงานเนี่ย
เราก็ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรี
จากประเทศเพื่อนบ้านมาสองท่านนะครับ
แล้วก็จะมีท่านทูตท่านหนึ่งมากล่าวด้วย
งานนี้จะเปิดโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตอง

อยากให้ทั้งสองท่านบอกกับคนดูทางบ้านหน่อย
ว่างานนี้เนี่ยใครไปดูได้บ้าง

แล้วก็รบกวนชี้แจงเรื่องของวันเวลาสถานที่

ก็ในเรื่องของผู้ที่เข้าชมเนี่ยความจริงแล้ว
งานนี้ก็โดยตัวมันเองก็บอกแล้วว่า
นักวิชาการก็ดีวิศวกรก็ดีนักวิทยาศาสตร์ก็ดี
ผู้กำหนดพลังงานก็ดีเนี่ย

แล้วก็จะได้ประโยชน์จากการเข้าชมครั้งนี้

นะครับ งานก็จัดวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ค่ะดรธวรัตน์เชิญชวนนิดนึงค่ะ

ก็งานนี้จะเป็นงานสำคัญงานหนึ่งนะครับ
ในโอกาสสำหรับ ประชาชนทั่วไปนักวิชาการ

ที่จะมีโอกาสในการที่จะเข้ามาร่วมสัมมนาเสวนา
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าด้านพลังงานนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยเองของระดับนานาชาตินะครับ
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านและในกลุ่มประเทศ ในอาเซียนและเอเชียนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ
ทั้งรองศาสตราจารย์ดรทัชชัยสุมิตรค่ะ
รวมถึงดรธวรัฐสุตบุตรด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน

ก็ถือว่าพลังงานนี่เป็นอีกหนึ่งก้าวนะคะของประเทศไทยเรา
ที่จะได้แสดงศักยภาพในเรื่องของการเป็นผู้นำด้านพลังงาน
รวมถึงที่จะเป็นแหล่งรวมเป็นศูนย์รวมอีกหนึ่งงาน
จะทำให้คนไทยประชาชนทั่วไปอย่างเราทุกคน
ได้รู้จักถึงพลังงานที่ยั่งยืนแล้วก็เห็นความสำคัญ
แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานมากขึ้น